ข้าวยากหมากแพงอะเนาะเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
คนค้าคนขายของเขาก็บางทีมันท้อใจ
เอาแหวนเพชรแหวนพลอยนะ
บอกว่าไม่ไหวแล้วเศรษฐกิจมันแย่เหลือเกิน

รถหมดเลยคุณผู้ชมเหมือนเลหลังเลยอะ
เนี่ยของจริงใช่ไหม ของจริง

มีโชคพลาซ่าอยู่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ขายลดราคาต่ำกว่าทุนแหวนเพชรแหวนพลอยราคาพันกว่าบาท
ขายเพียงวัวละหนึ่งร้อยบาทราคาเดียวก่อนปิดกิจการ

คนเห็นโพสต์นี้ก็แห่ไปร้านกันแน่นเลยค่ะ
ลูกค้าสาวมารุมล้อมเลือกซื้อกันเยอะเลยนะ
ทางร้านเขาก็ยืนยันนะบอกว่าขายร้อยเดียวจริง
ราคาเดียวทุกวงทุกแบบ

เอาเอาสร้อยข้อมือปี่เสียทองนำโชคไปเลยแถม

นางชวนชมเจียชนนเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ที่ต้องมาโละขายราคาถูกแบบนี้เพราะจะปิดร้านละ
จะไปเปิดโฮมออฟฟิศรับออเดอร์ขายผ่านอินเทอร์เน็ตแทนแล้วค่ะ

ภาวะเศรษฐกิจมันไม่ดีหน้าร้านมันขายไม่ได้

คือมันไม่ได้ช่วยส่งเสริมธุรกิจเขาเลย
ค่าเช่าเนี่ยแบกไปตั้งเท่าไหร่ต่อเดือนต่อเดือน

แต่ไหนจะปิดแล้วเนี่ยคืนกำไรให้ลูกค้าซะหน่อย

เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ดีค่ะ

แล้วการค้าเดี๋ยวนี้มันจะเปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์เนาะ

แล้วเวลาสินค้าอยู่หน้าร้านเนี่ยเรามีเยอะ
แล้วสวยเราก็เลยมาจัดถูกขาย

ขายเอาสนุกด้วยได้ลูกค้าได้เพื่อนเพิ่มด้วย

และทุกคนก็ มีโอกาสเลือกได้มากขึ้นนะคะ
แล้วงานเราก็สวยๆทั้งนั้นเลย

เราเอาของดีๆ ของพรีเมียมเนี่ยค่ะ

ชัดเจนนะ

เขาโละขายราคานี้มาสองวันแล้วนะคะ
แต่เมื่อวานปิดการขายไปแล้วจ้า